การเดินสายพบปะพี่น้องประชาชนของหัวหน้าพรรคการเมืองทั้งหลาย

อย่างเช่นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะคะ

ช่วงนี้ก็อยู่ในเรื่องของการเดินสาย
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนม
พร้อมเยี่ยมชมพืชผลของเกษตรกรด้วย

ภารกิจของนายอภิษฎเวชชาชีวะ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเว้นวรรค
มาคราวนี้ควงแก่นนำพักบุกแดนอีสานจังหวัดนครพนม
เข้าสักการะพระธาตุพนมเพื่อความเป็นสิริมงคล
แม้ว่าจังหวัดนี้จะเป็นฐานเสียงของพักเพื่อไทย

ก็มีแม่ยกทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
แห่รุมล้อมขอแชร์ภาพ
เข้าสการะพระธาตุพนมครั้งนี้
เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่การเสริมดวง
หลังคะแนนนิยมของพักตกอย่างที่เมาส์กัน
ไปฟังเสียงยืนยันกันเลยค่ะ
ไม่ได้คิดเรื่องดวงครับคิดเรื่องบุญครับ
เยือนนครพนมทั้งทีก็ขอพบปะประชาชน
สอบถามความเป็นอยู่ของเกษตรกร
พร้อมเยี่ยมชมโครงการเกษตรริมโขง
ลูกพืชหมุนเวียนอย่างผักเสี้ยนมะเขือเทศมันแก้ว
ที่ตำบลบ้านน้ำกล่ำอำเภอธาตุพนม
พร้อมสาธิตขุดมันแก้วหลังได้ลองลิ้ม
มรสจนชื่นใจ อร่อย กำลังบ่นอยู่เนี่ยไม่ได้กินมันแก้วมานานมากแล้ว ดีไหมครับหวานดีนะครับ หวานไหมคะ
กำลังดีไม่หวานมาก ไม่หวานเยอะ ธรรมชาตินะครับ ไม่หวานเยอะ งานนี้สุขกันทั่วหน้า

เจ้าของพื้นที่กลางปีหน้าหากมีเลือกตั้ง
ก็มาลุ้นกันว่าพักประชาธิปัตย์จะโกยคะแนนเสียงจากชาวนครพนม
กันได้แค่ไหน จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน